ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและพัฒนากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เฮ้ย
ดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกียงไกรสีเหลือง ไม่ต้อง

วันพฤหัสแบบนี้หัวใจนี่มันเต้นไม่เป็นจังหวะ
ว้ายสงสัยอากาศร้อนความดันขึ้นใช่ไหมคะกาว

มันไม่ใช่ความดันขึ้นอย่างนั้นไม่ใช่เลยคือความรักมันขึ้นตาค่ะ
คือวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่แบบว่าพวกเราสวยอร่อยย่อยง่ายกากใยเยอะ
ที่จะมีเชฟหล่อมาสอนพวกเราทำอาหารไง
เอางี้คือวันนี้นะคะบอกไว้เลยว่าต้องเบาหวานขึ้นแน่
เพราะว่าจะมีเชฟหน้าตาหวานยิ้มหวานที่ทำอาหารของหวานได้อร่อยมาก
รู้เลยว่ามีอยู่คนเดียวเชฟเอ๋
ถูกต้องนั่นก็คือเชฟเอ๋นั่นเองนะคะวันนี้จะมาทำเมนูของหวานสุดง่ายอีกแล้ว
ตายถ้าเป็นเชฟเอ๋นะคุณแม่มั่นใจเลยว่า
โอ้โหยังไงนะเมนูของเชฟเอกเขาจะง่าย
ว่าเราทั้งสองทีมเนี่ยนะจะปะทะกันและคุณแม่จะไม่มีวันอ่อนข้อให้สองชะนี

คุณแม่คะเรื่องแบบนี้เนี่ยมาพูดตอนนี้
มันไม่ได้นะคะเอาไว้แบบว่าเราไปทำอาหารช่วงทำอาหารได้ไหม

พวกเรานี่ ของเขา จะไม่ฟังหน่อยเหรอ โอเค หยุดเลยดีกว่า ไม่ฟังเลย
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันดีกว่าในช่วง

ยินดีต้อนรับการกลับมาของผู้บัญชาการครัวของหวานมากฝีมือ
อย่างเชฟเอ๋เชฟขนมหวานสุดฮอตขวัญใจชมรมลักยิ้ม
หวานทั้งตา หวานทั้งอาหาร
แล้ววันนี้เชฟนำเมนูของหวานแบบง่ายๆมาฝากคุณแม่บ้านแบบจัดเต็ม
จะยากง่ายแค่ไหนไปดูกันค่ะ ขอต้อนรับเชฟ จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คิดถึงนะ มือ ไม่ต้องคิดถึงสิ นี่ไม่
นี้ก็ดีแล้วล่ะแม่บ้านสองคนเนี่ย
กันสักทีว่าใครคือแม่บ้านตัวจริง คุณแม่คะเรื่องนี้มันต้อง
กันที่ฝี ฝีมือ ฝีอะไรคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เรื่องฝีมือนะไม่ต้องกลัวคุณแม่มีของเตรียมมาปล่อย นี่นี่นี่นี่ อย่าเพิ่งเถียงกัน ของอะไรอะ
ดีกว่านะคะบอกคุณผู้ชมไปคร่าวก่อนดีกว่า
ว่าวันนี้เชฟเอ๋เอาเมนูอะไรมา กล้วย ผมเอาเมนูกล้วยกล้วยมาครับ
กล้วยหอมคาราเมลครับ โอ้ยชอบมาก
เมนูกล้วยคุณแม่ก็ชอบมากเลย
เพราะว่าจริงแล้วกล้วยเนี่ยนะเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์
วิตามินสูงแล้วก็หากินง่ายในประเทศเรา

นอกจากเชฟเอจะมาสอนทำเมนูเลิศๆแล้ว
ยังหอบหิ้วเคล็ดลับการถนอมอาหารมาฝากอีกด้วย
กับวิธีการถนอมกล้วยสุกให้อยู่ได้นานขึ้นค่ะ
เชฟเอ๋ค่ะต้องทำยังไงบ้างคะ

สมมุติว่านี่คือกล้วยสุกเหลืองแล้วทั้งหวีเลย
ที่บ้านเราเนี่ยมีสมาชิกอยู่บ้านกันแบบไม่กี่คนอะ

ที่ต่างว่าแบ่งไว้ขนาดนี้กิน

มันจะเป็นพืชที่ยังหายใจอยู่ใช่

ใช่ครับให้มันไม่มีอากาศหายใจ

มันตายเนี่ยแล้วมันจะตายมามันไม่มีอากาศหายใจ

โอเค ฉลองมากเลย

ง่ายเราก็จะสามารถเก็บรักษากล้วยที่สุก

ต้องใช้ช่องตู้เย็นไหม
เป็นวิธีที่ใช้แล้วใช้ได้ดีมาก
ตอนนี้เรามีวิธีแบบว่าให้มันถนอมอยู่แบบนี้ไว้

พร้อมแล้วพร้อมแล้วถ้างั้นเดี๋ยวไปทำไหมคุณแม่

เราต้องชนะแน่นอนครั้งนี้